ตอนนี้ก็ยังอยู่ในบรรยากาศการไว้อะไร
ให้กับคุณวิชัยศรีวัฒนประภาประธานสโมสร
ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ตกนะคะ
ที่อยู่ใกล้ชิดกับเหตุการณ์ก็ออกมาเปิดเผยถึงวินาทีที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ
ก่อนที่เฮลิคอปเตอร์จะตกจนมีผู้เสียชีวิต ห้า คน
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเจ้าสัววิชัยนะคะได้เล่าถึงวินาทีนั้นผ่านสื่อของอังกฤษค่ะว่า
เห็นเหตุการณ์ตั้งแต่ก่อนที่เฮลิคอปเตอร์จะขึ้นบิน
จากนั้นก็รีบวิ่งไปที่เกิดเหตุแต่ว่าไม่สามารถทำอะไรได้นะคะ
ซึ่งเหตุการณ์วันนั้นเป็นภาพที่ติดตาเขาไปตลอดแม้ว่าจะเป็นความทรงจำที่น่าเศร้าก็ตามค่ะ
ซึ่งแคชเปอร์ก็อยู่กับเลสเตอร์มานานถึง เจ็ด ปีด้วยกันนะคะ
อยู่ในทีมชุดที่คว้าแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษปี สองพันสิบ
แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยค่ะว่าคุณวิชัยได้ฝากความทรงจำที่ดีเอาไว้มากมาย
นับตั้งแต่เข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรในช่วงที่ยังอยู่ในศึกแชมเป็นชิป
ซึ่งรากฐานและวัฒนธรรมที่สร้างไว้จะยังคงอยู่ตลอดไปค่ะ
โดยนักเตะทีมเลสเตอร์นะคะก็จะร่วมพิธีศพคุณวิชัยอีกครั้งในช่วงหัวค่ำวันนี้
ก่อนจะเดินทางกลับทันทีค่ะเพื่อเตรียมแข่งขันในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
จะเปิดบ้านพบกับเบอร์ลี่ในวันเสาร์ที่สิบพฤศจิกายนค่ะ